เอาล่ะในช่วงแรกเดี๋ยวไปดูเรื่องราวประเพณีที่ดีงามทั่วทิศทั่วถิ่นแดนไทย
ใช่ค่ะพาไปเลาะรั้วทั่วไทยกันหน่อยดีกว่านะคะ
สำหรับประเพณีดีเนี่ยหลายท้องที่เนี่ย
เขาก็จะมีประเพณีที่สืบสารกันมาอย่างยาวนานอยู่แล้วใช่ไหม
เราจะพาคุณผู้ชมไปดูประเพณีห่มผ้าองค์เจดีวัดพะโคะจังหวัดสงขลาค่ะ
คุณผู้ชมเขาบอกว่าเป็นครั้งแรกของประเพณีนี้ที่ใช้ผ้ายาวมากที่สุดเลย
ตั้งแต่เคยจัดงานมานะคะ
ที่เห็นอยู่นี่แหละค่ะเป็นการแห่ขบวนสุดอลังการยาวเป็นหางว่าวเลยนะคะ
นั่นก็คือประเพณีทอดผ้าป่าสามัคคีปิดทองหลวงปู่ทวดและห่มผ้าสุวรรณมาลิกเจดี
ศรีรัตนมหาธาตุวัดพะโคะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ
ครับดูจากในภาพสิครับยาวจริง
มากใช่เขาบอกว่าปีนี้มีการใช้ผ้ายาวกว่า๑๐๐เมตร
ซึ่งเป็นครั้งแรกที่มีผ้าความยาวมากที่สุดแล้วก็มีประชาชนมาร่วมงานนับหมื่นคน
คุณเยอะมากเลยนะคะนับตั้งแต่มีการจัดงานมาเนี่ยถือว่าเยอะมากแล้วก็ยาวมาก
โดยมีพลโทปิยวัฒน์นาควานิชค่ะแม่ทัพภาคที่สี่เป็นประธานในพิธีเปิดงานด้วย
สำหรับงานประเพณีครั้งนี้ถือว่าเป็นประเพณีประจำท้องถิ่นของชาวใต้
ช่วยสร้างความสามัคคีด้วยจิตใจที่จะมีส่วนร่วมในการทำรงพระพุทธศาสนา
แล้วก็สืบทอดประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นเอาไว้นี่ก็มีการแสดงโนราด้วยนะคะ
สำหรับกิจกรรมในงานนี้ก็จัดไปแล้วค่ะเมื่อสองวันที่ผ่านมา
กิจกรรมในงานก็จะมีปิดทองหลวงปู่ทวดสมโพธิผ้าป่าและการแสดงหนังตะลุง
รวมไปถึงพิธีห่มผ้าพระสุวรรณมาลิกเจดีและพิธีทอดผ้าป่านะคะ
ซึ่งยอดรวมทอดผ้าป่าสามัคคีครั้งนี้มีผู้ที่มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญเป็นเงินทั้งหมด หนึ่งล้านกว่าบาทค่ะคุณ

เพราะว่ามีประชาชนไปร่วมประเพณีครั้งนี้เป็นหมื่นคนเลย
ใครที่ไม่ได้มาก็อาจจะมีส่วนร่วมในการแบบบริจาคทำบุญครั้งนี้ทอดผ้าป่าครั้งนี้ด้วยนะคะ
ก็ถือว่าได้ทำบุญร่วมกันอนุโมทนาบุญกันไปสำหรับปีใหม่นี้
ไปทำบุญกัน ถูกต้องแล้วก็เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะคะควรค่าที่อนุรักษ์รักษาเอาไว้สืบต่อไปยาวๆนะคะให้ยาวเหมือนผ้า
ที่ทอดกันไปเลย ประมาณนั้นเลยนะ